เอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราจะไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่
ค่ะ นะฮะคุณแม่สาวิตรีคุณพ่ออนามัยวงศรีชานะครับ
ทุกผู้ชมครับอยู่ที่บ้านกกอกมุกดาหารนะครับ สวัสดีครับ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่ สวัสดีครับ
มาถึงวันนี้แล้วหนึ่งปีเต็มนะถ้าจะเรียกเวลาเต็มได้ก็หนึ่งปี
พอดีวันนี้หมายจับออกมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ณขณะนี้รู้สึกยังไงบ้าง
อยากจะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราค่ะโดยเฉพาะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ทีมสืบที่ทำงานดีมากมากเลยค่ะต้องขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณพบตร.
แล้วก็ขอบคุณทีมสืบทุกคนค่ะค่ะตอนนี้คุณพ่อกับคุณแม่อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะจะไปที่สพกกตูมไหมคะ
เพราะว่าตอนนี้ลุงพลกำลังเดินทางไป เราอยู่ที่บ้านค่ะ
แต่ว่าคืออย่างอื่นเรายังยังไม่รู้เลยค่ะเพิ่งมาจากมุกดาหารค่ะ
จากตัวจังหวัด อืม ที่ไปไปที่จังหวัดนี่คือ
ทำเรื่องขอคัดค้านการประกันตัวใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ
คุณแม่ทำไมถึงขอคัดค้านการประกันตัวถ้าเกิดว่าผู้ต้องหาหรือว่าลุงพล

เขามีพฤติกรรมน่ากลัวค่ะ ยังไงฮะคุณแม่
ลุงพลค่อนข้างเป็นคนที่โมโหร้ายค่ะแล้วมีพฤติกรรมข่มขู่พยาน
เราขอป้องกันไว้ก่อนค่ะ ค่ะ
ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นอีกครับค่ะคุณแม่ค่ะ
ขออนุญาตถามแบบนี้นะคะคือนับตั้งแต่มีข่าว
คดีของน้องชมพู่เนี่ยค่ะไม่ได้เห็นคุณแม่ร้องไห้หนัก
อืม วันนี้เห็นคุณแม่ร้องไห้เยอะมากอยากจะสอบถามคุณแม่นิดนึงนะคะ
ถึงความรู้สึกเมื่อวันนี้มาถึงที่มีการออกหมายจับเนี่ยค่ะ
เรารู้สึกได้ระบายค่ะได้ระบายในสิ่งที่เราอัดอั้นมาเป็นปี
สิ่งที่เราเก็บไว้อาจจะไม่ได้พูดออกมาด้วยถ้อยคำหยาบคายหรืออะไร
แต่เราระบายออกมาทางน้ำตาค่ะ ค่ะ เมื่อเช้าคุณแม่บอกว่า
ถ้าเจอลุงพลอยากจะถามลุงพลเหรอฮะคุณแม่ ค่ะใช่ค่ะ
อยากจะถามอยากจะถามว่าเขาทำจริงใช่ไหมอยากถามว่าทำจริงใช่ไหม
อืม ทำจริงจริงหรือเปล่า
คุณพ่อล่ะคะคุณพ่ออยากจะถามอะไรลุงพลคะคุณพ่อ
อยากจะถามว่าเขาเขาทำจริงใช่ไหมเขาทำไปเพื่ออะไร
ทำไมถึงทำกับเด็กตัวน้อยน้อยได้ ค่ะ คือ คือที่อยากถามว่าทำจริงจริงได้
ใช่ไหมนี่หมายถึงว่าอยากจะย้ำหรือว่าหรือในใจลึกก็
คิดว่าเขาจะทำจริงเหรอหรือยังไงครับคุณแม่ในในความรู้สึกแบบไหน
ด้วยความเป็นญาตินะคะความไว้เนื้อเชื่อใจกัน
คือเราอยู่ด้วยกันมาแม่อยากได้ยินคำตอบจากปากเขาว่าเขาทำไหม
อืมค่ะ ถามทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะขออนุญาตจริงๆนะคะ
ก็คือนับตั้งแต่มีข่าวเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคุณพ่อและคุณแม่
ถูกกระแสโจมตีในแง่ลบเยอะมากจริงๆมาจนถึงวันนี้เนี่ย
ในวันที่เรื่องราวมันเปลี่ยนไปเลยอย่างนี้ค่ะทั้งคุณพ่อคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
นับว่าเจ็บหนักค่ะตอนนั้นแต่ว่าเราผ่านมันมาแล้ว
ก็ไม่อยากจะจำมันอีกต่อไปค่ะถ้าต่อไปนี้
จะมีสิ่งดีดีเข้ามาในชีวิตบ้าง ถือซะว่า
เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันเกิดของเรานะพ่อค่ะ อืมขออนุญาตคุณพ่อ
ให้ได้รับพรวิเศษที่ค่ะค่ะ
คุณพ่อล่ะฮะเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์ตอนนั้นโอ้โห
รู้สึกว่าเขารีบตัดสินเราเร็วเกินไป
เขาไม่ดูให้นานก่อน
ไม่ตรวจสอบให้ให้แน่ชัดก่อนครับ อืม คุณพ่อคุณแม่ครับ
แต่ว่าวันนี้ลุงพลเขาปฏิเสธข้อหาทั้งหมดเลย

ก็ขึ้นอยู่กับหลักฐานที่ตำรวจหาได้ค่ะ
คือ พอพอมีเรื่องของหมายจับออกมาชัดเจน
อย่างนี้แล้วเนี่ย คุณแม่คุณพ่อก็อย่างที่
คุณแม่ได้บอกอะไรในใจหรือได้พูดอะไรไปถึง

ตอนนี้ครอบครัวเราเป็นอิสระแล้ว

ค่ะคุณแม่ ค่ะขออนุญาตถามเพิ่มเติมนิดนึงนะคะแบบนี้ค่ะ ให้อยู่แบบเด็กๆค่ะ
คือด้วยความที่ตอนนี้รู้ว่าถูกออกไหมจับแล้วก็รู้ว่าข้อหาอะไร
แต่ยังไม่ได้มีการสอบปากคำลุงพลก็เลยยังไม่รู้ว่าลุงพลจะจะยังไง

คนสงสัยเรื่องนี้ค่ะคุณแม่คุณพ่อค่ะเรื่องของมูลเหตุจูงใจว่า
ถ้าสมมุติถ้าสมมุติเป็นลุงพลทำผิดตามข้อหาจริงเนี่ย

สองครอบครัวเคยทะเลาะเคยมีปัญหาอะไรกันไหมคะแม่
เราไม่เคยมีปัญหาอะไรกันช่วงแรกแรกแม่ก็ไม่ได้สงสัยเขานะคะ
แต่ว่าหลังจากที่เขามีพิรุษตามที่ให้สัมภาษณ์ข่าวต่างเรื่อยมา
เราก็เริ่มรู้สึกว่าเขามีพิรุธนะคะ
แต่แรกนี่เราไม่ได้สงสัยเลยเพราะว่าเราไม่เคยมีข้อพิพาทใดเลย

จนมาวันที่ช่วงที่มีคดีเกิดขึ้นใหม่
มีอยู่วันหนึ่งคุณพ่อคุณแม่จำได้ไหมฮะที่มาที่กรุงเทพมาที่ไทยรัฐนิวโชว์
วันนั้นยังมานั่งคุยกันอยู่เป็นที่แรกแล้วก็ครั้งแรกที่คุณแม่บอกว่า
ขอบอกเลยว่าวันนี้สงสัยลุงพล
ในวันนั้นที่คุณพ่อคุณแม่ได้มาคุยกับผมและคุณเขียนมาสอนที่กรุงเทพเนี่ย
จนถึงวันนี้ความสงสัยตรงนี้มันก็ออกมาเป็นหมายจับแล้ว
ได้คุยกันใน ญาติพี่น้องครอบครัวตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
คุณตาชาญคุณยายเป็นยังไงบ้างคุณยายสมควร
ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับบ้านยายเลยค่ะครับวันนี้ยังยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
ยังไม่ได้เจอกันเลยนะ ค่ะแล้วในครอบครัวกันเอง
ได้คุยอะไรกันบ้างคะนับตั้งแต่รู้ข่าวว่าได้มีการออกหมายจับลุงพลเนี่ยค่ะ
ดีใจค่ะดีใจโล่งใจดีใจสุดเลยครับ
คุณแม่มีอะไร ต่อไปจะจะไม่มีความสงสัยซึ่งกันและกันแล้วคือ
ต่อไปก็จะเป็นกระบวนการทางกฎหมายไปเลยค่ะ ครับ
น้องสดิ้งเป็นยังไงบ้างคะแม่ เอ่อน้องสบายดีค่ะ
เข้มแข็งแล้วก็ตอนนี้คือน้องเรียนออนไลน์แล้วค่ะ
เปิดเทอมวันแรกวันนี้ค่ะ ค่ะ คุณแม่ครับ สุดท้ายแล้วฮะแน่นอนว่าต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เนี่ย
พอเป็นหมายจับที่ลุงพลก็คือพี่เขยนะคือลุงเขยน้องชมพู่ ค่ะ
คุณแม่ถ้าเจอป้าแตนจะบอกอะไรยังไงกันเนี่ยในช่วงนี้ถ้าเจอกันเนี่ย
ยังไม่รู้จะพูดอะไรนะคะตอนนี้เพราะว่า ไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องพูดกันค่ะ
เพราะว่าเขาก็สู้ของเขาเราก็สู้เพื่อลูกของเราเขาก็สู้เพื่อสามีของเขา
ก็ว่ากันไปตามกฎหมายไปก่อนนะคะ
ตั้งแต่เกิดเหตุขึ้นนี่คือยังไม่ได้คุยกันเลยใช่ไหมปีนึง
ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยค่ะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ

ขอบพระคุณนะครับที่ได้พูดคุยกันนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ